โครงการหัวหินรีชาร์จที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวหัวหินได้โดยไม่ต้องกักตัวตั้งแต่หนึ่งตุลาคม
ล่าสุดคนหัวหินวิตกเพราะยังฉีดวัคซีนไม่ทั่วถึง
เรื่องนี้สอบถามนางวาสนาศรีกาญจนา
นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำกล่าวว่า
อันดับแรกถ้าจะเปิดหัวหิน
จะต้องมีการควบคุมการระบาดให้ได้ก่อน
ซึ่งถ้าเปิดได้จะเป็นผลดีต่อท้องถิ่นและนักธุรกิจ
แต่ถ้าเปิดไม่ได้จริงในไตรมาสที่สาม
จะต้องมีแผนการในการทำงานให้ครอบคลุม
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
และความปลอดภัยของประชาชนในท้องถิ่น
เราจะต้องได้วัคซีน ก่อนเปิดเมือง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันให้ได้จึงขอนะคะ
ต้องยอมรับความจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนที่อยู่อบตหินเหล็กไฟ
อยู่ทับใต้อยู่หนองพลับไปมาหาสู่กันได้ตลอด
ก็มีตัวอย่างในโรงงานที่ผ่านมาติดเชื้อจำนวนมาก ซึ่งชุมชนแถวนั้นจำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีน พร้อมที่จะเปิดวันที่หนึ่งตุลาคมไหม ต้องบอกว่าภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม เราจะได้วัคซีน สามแสนห้าหมื่น เข็มหรือไม่ ปัจจัยไม่ได้อยู่ที่ว่าคนหัวหินต้องการจะเปิดเมืองหรือไม่นะคะ ปัจจัยสำคัญคืออยู่ที่ว่าเราจะได้วัคซีนถึง สามแสนห้าหมื่น เข็มหรือไม่ ถ้าเราได้ไม่ถึงเนี่ย
ก็บอกได้เลยว่าเราเปิดเมืองไม่ได้
มุมของชาวบ้านก็ไม่เห็นด้วยที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเพราะชาวบ้านยังไม่ได้รับการป้องกันที่ดีพอ
เรายังไม่มีความปลอดภัยในในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน วัคซีนก็ยัง ไม่ได้ฉีดกันแบบว่าทั่วถึงทุกคน
ถ้าเราเปิดให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
ความปลอดภัยของเรามันก็ยังไม่มี
อยากให้มีความพร้อมมากกว่านี้ค่ะ

หรือว่าให้ความพร้อมของเรามันเยอะกว่านี้ก่อน